สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะค่ะ
มาเจอกันนะฮะวันฝนตกตามนัดจริง ฝนตกรถติด ตกแรงแรง
เทอมวันแรกเป็นยังไงกันบ้างส่งมาเล่าเรียนให้
มาเล่าเรื่องราวให้ฟังหน่อยว่าแต่ละที่เมื่อกี้พี่มาจากทองหล่อ
ติดไหมคะมหาศาล มหาศาลไหม
ข้างหน้าตรงวิภาวดีก็คือรถค่อนข้างมาก

ช่วงเวลาที่นักเรียนเข้าเรียนก็ติดเหมือนกัน
เพราะว่าเปิดเทอมวันแรกแบบเต็มรูปแบบ
บางคนที่เรียนอินเตอร์ก็อาจจะเปิดกันไปก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมคะ

แต่วันนี้สิบเจ็ดพฤษภาคมวันแรก ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม

อันนี้ไม่ได้มีการออกมาบอกแบบนั้นอยู่แล้ว
แต่ บางโรงเรียนก็อาจจะมี
เพราะว่ามีผู้ปกครองบางคนที่แบบส่งข้อความเข้ามาเหมือนกัน
อะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะคะ
ทีนี้ไปดูเรื่องของตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดในวันนี้
โอ้โหเรียกว่าลดลงเลยนะคะตั้งแต่เมื่อวานละ
วันนี้อยู่ที่ สามพันแปดร้อยเก้าสิบสาม รายค่ะ

เสียชีวิตสามสิบแปดรายด้วยกัน
ก็คือดูแล้วช่วงนี้คุณหมอหลายท่านก็ออกมาพูดนะคะว่าดูแล้วเป็นขาลง
เราเหลือเวลาอีกแค่ไม่กี่วันเท่านั้น
จะหนึ่งกรกฎาคมเราจะมีการปรับโรคโควิด สิบเก้า
กลายไปเป็นโรคประจำถิ่นได้ไหมนี่เราก็ต้องรอดูนะคะ

ก็มีการลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยม
ความพร้อมของโรงเรียนต่างในสังกัดกรทมค่ะ
กว่า สี่ร้อยสามสิบเจ็ด โรงเรียน
การเปิดเรียนออนไซต์วันแรกก็คือต้องบอกว่าทางกรุงเทพมหานคร
เขามีการกำหนดมาตรการป้องกันสำหรับโรงเรียน
สำหรับเด็กนักเรียนออกมาแบบมากมายทีเดียวก่อนหน้านี้นะคะ
ให้ทุกโรงเรียนจัดเตรียมเรื่องของอุปกรณ์ต่างสถานที่ต่าง
อย่างก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าสมมุติเราไปที่โรงเรียนเนี่ย
ช่วงก่อนเนี่ยจะมีการเว้นระยะห่างค่อนข้างกว้างมากกว่าก็คือ หนึ่งจุดห้า เมตรต่อคนนะคะ
นี้เนี่ยในช่วงนี้ที่เปิดมาใหม่รอบหลังเนี่ยจัดโต๊ะเรียนเนี่ย

ดังนั้นห้องหนึ่งโดยส่วนใหญ่นักเรียนก็จะมีประมาณสี่สิบคนก็จะพอดีพอดีในห้อง
โรงเรียนก็อาจจะมีการเปิดสลับกัน
มสามมห้ามหกบ้างอะมหนึ่งมสองมสี่บ้างอะไรอย่างนี้ค่ะก็คือ
กลุ่มก็อาจจะเรียนออนไลน์แล้วก็สลับกันไปนะคะ
ทีนี้เนี่ยกรณีที่นักเรียนข้าราชการครูและบุคลากรที่เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำ
คือโรงเรียนเขาเปิดให้เรียนตามปกตินะคะ
ส่วนกรณีที่เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงล่ะ
หากเป็นผู้ที่ยังไม่ได้รับวัคซีนโควิดสิบเก้าตามแนวทางปัจจุบัน
แนะนำอันนี้ให้ไปกักตัวห้าวัน
แต่ถ้าสมมุติว่าคุณเป็นคนที่ได้รับวัคซีนโควิดสิบเก้าเรียบร้อยแล้วเนี่ย

แล้วเกิดคุณเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงอันนี้ไม่แนะนำไม่ต้องกักตัวเลยนะคะ
ก็คือไปเรียนได้ตามปกติไปทำงานได้ตามปกติ
ในกรณีที่มีอาการอย่างนี้ค่ะ
ขณะเดียวกันศาสตราจารย์ในแพทยงผู้วรวรรณ
ท่านก็มีการโพสต์ข้อความระบุบอกว่า
จากข้อมูลการระบาดของโควิด สิบเก้า ตอนนี้อย่างที่บอกค่ะ

แล้วก็การระบาดต่อไปในอนาคตเนี่ย
ก็ดูน่าจะเป็นฤดูการคล้ายไข้หวัดใหญ่
ลักษณะก็คือเหมือนพอมันไปเป็นโรคประจำถิ่นนะคะ

แต่คุณหมออีกหลายท่านก็อาจจะบอกว่า

คือมันอาการมันอาจจะไม่ได้แบบว่า

โควิดมันก็ยังมีอาการที่ค่อนข้างรุนแรงมากเหมือนกัน
กลับไปดูการระบาดของไข้หวัดใหญ่สายพันธุ

ก็มีการระบาดอย่างมากเลยในปีแรก

หลังจากนั้นมันกลายเป็นไข้หวัดใหญ่

ก็เป็นไวรัสไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์

อย่างทุกปีเราก็ยังมีการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่
ถูกไหมใช่แต่ละปีก็จะมีการเปลี่ยนสายพันธุไป

คุณหมอก็จะคอยถามปีนี้ฉีดหรือยัง

มันก็ยังอยู่โดยไข้หวัดใหญ่ระบาดในแต่ละปี
ขึ้นอยู่กับชนิดของสายพันธุ์ของไข้หวัดใหญ่

อย่างนี้ค่ะซึ่งการระบาดในแต่ละปี

แต่จะพกมากตามฤดูกาล

ถ้าเราสังเกตคนเป็นไข้หวัดส่วนใหญ่จะมากับฤดูฝน

บางทีฝนตกอากาศเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างนี้

ทั้งนี้จะมีช่วงสูงสุดระยะแรก
หลังเปิดเทอมแรกในฤดูฝน

ฝนนี่แหละโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจ ฝนนี่มันไม่แค่ทางเดินหายใจนะ
แบบนู่นนี่จุกจิกเลยต้องดูแลลูกหลานและผู้สูงอายุให้ดี
ท่านผู้ชมถ้าสมมุติจะถามจริงแล้ววันนี้ทุกประเทศมีการเปิดประเทศกันหมดแล้ว
ถูกค่ะก็หลายประเทศเนี่ยอย่างเกาหลี
เกาหลีเนี่ยคนไปกันเต็มแล้วอะเปิดแล้วซิงคโปร์เปิดแล้วใช่ไหมคะ
ที่พี่บอกลาว ญี่ปุ่น อืม ญี่ปุ่น เอ อี ซี ของเราจะเปิดครบแล้ว
พม่าน่าจะกลางเดือนนี้กลางเดือนหน้ากลางเดือนนี้
พม่ารู้สึกเขาส่งมาแล้วพี่ได้ไปเขา เชิญเหรอคะ
เทศเขาเชิญไป เดี๋ยวต้องหาวิธีลาข่าวใส่ไข่สักวันสองวัน ว้าว
นะฮะก็คือก็คือ เอ อี ซี เนี่ยในบ้านบ้านเราเนี่ย
ทยอยเปิดกันหมดแล้ว สามเหลี่ยมทองคำอีกหน่อยคุณข้ามไปดูได้ ค่ะ
เมืองที่เขาจะสร้างใหม่เป็นยังไงไปดูกันได้หมดแล้ว นี่เขาอยากไปดู
ไปนั่งรถไฟที่ลาว ค่ะ อยากไปดูความรถไฟความเร็วสูง คราวนี้
ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเป็นจุดมุ่งหมายของคนไทยนะฮะ แล้วจริงๆแล้ว
เนี่ยเขาบอกถ้าจะให้ดีเนี่ยใครที่จองตัวที่ผ่านมาเป็นช่วงตัว
ถูกสุดของญี่ปุ่นต่อไปนี้คุณก็สามารถเอาตัวนั้นมาใช้ได้แล้ว
มันจะมีวันหมดอายุแล้วเพราะคนที่เขาเก่งเก่งกันอย่างที่ยอมรับอย่างหนึ่งว่า
เงินเย็นตกที่สุดในรอบสิบปีเขาบอกเงินญี่ปุ่นไม่เคยถูกขนาดเนี้ย
ที่สุดเลยแต่เขาบอกหลังจากเปิดประเทศปุ๊บเงินญี่ปุ่นน่าจะติดดีดตัวขึ้นแล้วล่ะ
ก็ต้องติดตามกันหรือแม้กระทั่งที่ผ่านมาสองสามปีเนี่ย
ตัวไปญี่ปุ่นโคตรถูกแต่มีใครซื้อเก็บไว้บ้างหรือเปล่าแค่นั้นเอง
ไม่ได้ซื้อเลยเพราะว่าตอนนั้นเรายังไปไม่ได้ไงคะทีนี้เนี่ย
ต้องรอดูแบบคอนเฟิร์มแบบชัดเจนว่านักท่องเที่ยวเนี่ย
สามารถจะเข้าญี่ปุ่นได้หรือยังเพราะว่ามันมีการบอกออกมาแล้วว่าถ้า
คุณฉีดวัคซีนแล้วอย่างนี้นะเข้าได้
แต่ฉีดวัคซีนกำหนดด้วยไง เนี่ยณวันนี้ญี่ปุ่นเขาค่อนข้างจะชัดเจน
ประเทศของเขาอะนะฮะหนึ่งเริ่มจากกรุ๊ปทัวร์ก่อน ต้องใช้ที่เขาจะให้เข้าเนี่ย ค่ะ
ก็คือระบุสถานที่ชัดเจนเลยว่าคุณจะไปที่ไหนบ้างเพราะทัวร์เขาพาไปเป็นจุด
อย่างพวกเราหลังคนไทยไม่เคยใช้กรุ๊ปทัวร์กันแล้ว
พูดตรงเพราะว่าญี่ปุ่นประหนึ่งบ้านพี่เมืองน้องเลย
คนไทยรู้ดีกว่าคนญี่ปุ่นอีก
ว่าร้านไหนของถูกร้านไหนอร่อยร้านไหนคนไทยรู้ดีกว่าเยอะ
ไปไหนไม่ถูกก็ไปถ่ายรูปวัดอซากุสะ

ฉันจะโทรหาออนภาพี่ม้าซื้อที่ไหนอะไรยังไง
ซึ่งวันนี้หน่วยงานการท่องเที่ยวของประเทศญี่ปุ่นเนี่ย
ประกาศยืนยันว่าจะเริ่มมีการทดสอบ
รองรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
โดยเริ่มจากการเปิดให้กรุ๊ปทัวร์

ที่เขาจะไม่รู้รูดมาเลยว่าวันนี้จะไปที่ไหนไปดูอะไรไปดูภูเขาไฟ
วันนี้ไปดูอะไปดูกวางไปดูอะไรที่แบบว่า
วันนี้เดินช้อปปิ้งเอาแค่เท่าที่มีรูทก่อน

แล้วก็สามารถเดินทางเข้ามาในญี่ปุ่นได้
เพื่อเป็นการรวบรวมข้อมูลก่อนจะมีการเปิดประเทศอย่างเต็มรูปแบบ

รัฐบาลเขาบอกว่าสองเข็มเขาไม่ให้เข้านะฮะ
เข็มและสามเข็มที่อนุญาตคือ
ไฟเซอร์ แอสต้าใช่ไหม
โมเดอร์น่า แอสต้าเซเนก้า
แล้วก็จรสันแอนจรสัน

เราไม่มีในนั้นหนูก็ยังไปไม่ได้
ถ้าคุณไปฉีดซิโนแวคซิโนแวคแอสต้าก็อยู่ประเทศไทยก่อน

หรือชิโนฟาร์มชิโนฟาร์มแอสต้าก็อยู่ประเทศไทยไปก่อน
ซีโนแวคซีโนแวคไฟเซอร์ก็อยู่ประเทศไทยไปก่อน

เพราะฉะนั้นหมายถึงว่าเข็ม๑เข็ม๒
คุณจะต้องไปอะไรแอสต้าแอสต้าไฟเซอร์คุณไปประเทศญี่ปุ่นได้
แอสต้าแอสต้าโมเดอร์น่าโมเดอร์น่าสามเข็มไฟเซอร์สามเข็มเขาให้เข้า
เพราะประเทศไทยเราแต่เมื่อก่อนถ้าคุณจะไปเริ่มนับหนึ่งสองจากซิโนแวคซิโนแวค เขาไม่ให้
เขาประกาศชัดเจนว่าเขาไม่ให้ ค่ะ และต้องสามเข็มนะฮะ โอ้โหมีเงื่อนไขนะ
ไม่ได้ยังไม่ให้เข้า คุณจะแบบไปตะลุยไปแบบอุ้ยร้านลงร้านลับอะเลิกค่ะ เขาไม่ให้คุณไปร้านลับค่ะ อืม แบบนั้นยังไม่ได้ อืม
อันนี้แหละคือสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็ตอนนี้ระบุว่านักท่องเที่ยวที่จะเดินเข้าประเทศเขาได้เนี่ยเดินทางเข้าประเทศเขาได้เนี่ยคือ
อเมริกา ออสเตรเลีย สิงคโปร์และประเทศไทย อ๋อมีไทยด้วยดีไว้ใจเรา
แล้วแบบเราฉีดเข็มสามเป็นไฟเซอร์เขาก็ไม่ให้คุณเข้าอยู่ดี
เพื่อความปลอดภัยให้ลืมสองเข็มนั้นไปซะ เข้าใจป่ะให้คุณลืมไปซะไอ้สิ่งที่ผ่านมาแล้ว
ลืมไปซะ กรุณาลืม มันแต่ลืมแล้วก็ไปไม่ได้เพราะไม่ครบไง ก็ต้องฉีดให้ครบอะ
ลายเข็มไม่ ไม่เป็นไรหรอกถ้าอยากไปอยากออกจากบ้านไปเที่ยวก็ไปบางแสนก็ได้ง่ายๆ
อย่างเงี้ยอันเนี้ยขนาดเนี้ยขนาดเนี้ยยังไม่ได้ ไปไม่ได้ไม่เป็นไรหนูต้องรอแบบเลิกระบบการทดสอบอะ
ก็ไปประเทศอื่นซิงคโปร์ไปเกาหลีอะไรยังไงกันไปก่อนไม่เป็นไรหรือเที่ยวในเมืองไทยไปช่วงนี้
ช่วยเศรษฐกิจไทยนะคะจริงคนจะได้แบบว่ากลับมาจับจ่ายใช้สอยกันหน่อย
เวลาเราไปตามต่างจังหวัดแล้วเห็นนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวเราก็ชื่นใจ
ร้านรวงต่างก็จะได้มีรายได้ด้วย
แต่เป็นการประกาศอย่างเป็นทางการนะฮะว่า

ข็มนะสามเข็มนะไม่ใช่สอง
เขาเน้นเข็มกระตุ้นกันแล้วเนาะหลายประเทศ
เอาละครับท่านผู้ชมก่อนอื่นวันนี้วันอังคาร
ก็จะมีการประชุมคอรมงคอรมอกันเกิดขึ้น
ล่าสุดที่ประชุมคอรมอลมีมติเพิ่มเพดาน
การลดภาษีสรรพสารมิตรนะฮะ

เพราะฉะนั้นน้ำมันดีเซล
รัฐบาลเขาเคาะมาแล้วว่าโอเคลดเป็นห้าบาทต่อลิตร
ตามที่กระทรวงคลังเสนอไปออกไปอีกสองเดือน
สิ้นสุดนู่นเลยยี่สิบพฤษภาคมเป็นวันที่สิ้นสุดถึงยี่สิบกรกฎาคม
เพราะฉะนั้นก็คือเอาง่ายยังตรึง
ยังตึงราคาน้ำมันดีเซลกันอยู่เยอะเหมือนกัน
ภาษีสรรพสามิตก่อนหน้านี้เราก็แบบ

เพราะก่อนหน้านี้ตอนแรกแบบว่าเอ๊ะมีทั้งดีเซล
และมีน้ำมันชนิดอื่นด้วยไหมจะมีเบนซินหรือเปล่า
สรุปสุดท้ายเคาะมาเป็นดีเซล
เพราะจริงก่อนหน้านี้เนี่ยดีเซลจะอยู่ที่ประมาณ
จุดเก้าเก้า ค่ะใช่ไหมคะลดไปสามบาทตอนนี้ก็คือถ้าลดไปห้าก็คือเหลือ ศูนย์จุด
ซึ่งวันนี้จริงไปประชุมคอรมอลนายกเพิ่งเดินทางมาจากอเมริกา
คนก็เลยถามคือถ้าสมมุติเราดูติดตามเกี่ยวกับ
ทุกวันนี้มีดีเบตผู้ว่าทุกวันถูกต้องไหมฮะ
The Standard เขาก็ทำไทยรัฐทีวีของเราทำเป็นเกมโชว์เลยด้วยซ้ำไป
ทุกที่ทำเป็นดีเบตเอาผู้ว่ามาทำดีเบตหมดเลย
กลายเป็นมีคำถามอยู่คำถามหนึ่งที่ส่วนใหญ่เลยคือ
ถ้าคุณเป็นผู้ว่าแล้วมีการรัฐประหารอีกล่ะจะทำยังไง
ซึ่งเขาบอกว่าคนไทยเนี่ยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ไม่เห็นด้วยกับการรัฐประหาร
ซึ่งวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเขาออกมาตอบนะฮะ
ว่าจริงแล้วเนี่ยตอบคำถามสื่อเมืองมองยังไง
หากเอ่อเรียกว่าหาเสียงก่อนการเลือกตั้งผู้ว่าเนี่ย
ก็มีการนำเรื่องรัฐประหารมาตั้งคำถาม
คล้ายเป็นการปลุกกระแสหรือเปล่านะครับ
นายกเขาระบุว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งผู้ว่า
นายกก็บอกตัวเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการเลือกตั้งเพราะว่า
ตัวนายกประยุทธ์จันโอชานายประยุทธ์จันโอชาเอง
ก็มีหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเหมือนประชาชนทั่วไปเท่านั้นเอง
ก่อนจะกล่าวว่าแล้วใครจะรัฐประหารใครจะทำอะ
ทำมาเมื่อไหร่ทำมาเพราะอะไร
เขาบอกย้อนกลับไปดูซิพฤติกรรมสมัยก่อนแล้วกัน
ถ้าใครจะว่านะครับแล้วบ้านเมืองอยู่มาวันนี้
สงบแบบนี้มันเพราะอะไร
แล้วใครอยากให้มันเกิดขึ้นอีกไม่มีหรอก

เขาบอกว่าทุกครั้งเขาอยากจะฟังวิชั่นของผู้ที่

พ่อเมืองของกรุงเทพมหานครเหมือนกันว่า
ถ้าวันหนึ่งมีการรัฐประหารเกิดขึ้นอีก
ในฐานะพ่อเมืองกรุงเทพมหานครเนี่ยจะทำยังไง นะฮะก็บอกมันเป็นการปลุกกระแส
รู้จักกับแตงโมได้ไหม ฉันไม่แปลกนะ
ที่ไอโมกินยานอนหลับอะ ถ้าจะถ้าจะเจอสารที่เป็นยานอนหลับ
อยู่ในร่างกายเพราะไอ้โมเป็นคนที่แต่ไม่รู้
เป็นคนนอนไม่หลับนอน
เพราะว่าหนูเคยเจอพี่ที่เป็นผู้จัดการเป็นเพื่อนของคุณตังโมค่ะ
แล้วก็มาอยู่กองละครส่วนใหญ่ก็คือพี่ตังโมกลางคืนเขาก็จะไม่ค่อยได้นอน
นางเคยบอกฉันบอกว่าอีแม่กูจะทำยังไงก็กูนอนไม่หลับ
ฉันก็เลยบอกมึงไปหยอดกัญชาไหมหยอดแล้วก็ไม่หลับ
แต่เขาบอกว่าตั้งแต่มาคบเบิร์ตอะแตงโมอะอาการพวกนี้มันดีขึ้น
คือดีขึ้นคือค่อยแบบว่าปรับคือแตงโมเมื่อก่อนเนี่ยทำไมถึงไม่ค่อยรับละคร

คือตอนนั้นก็ถามว่าโมทำไมแกไม่รับงานเยอะมันจะได้ปลดหนี้ปลดอ๋อไม่รับแม่ไปเป็นภาระเขาทำไม
กว่าหนูจะตื่นอะหนูไม่ได้ตื่น แล้วหนูไปอะแม้หนูไม่ได้นอนแล้วหนูไปกองถ่ายเลยอะ ก็รู้
ก็คือเบอร์มันถ่ายไม่ได้ไง คนที่อดทนที่สุดคือใครรู้ไหมเอสุภาชัย
พี่เอน่ะถึงบอกพี่เอมันจะรวยขนาดไหนมันประเสริฐนิสัยนิสัยพี่เอเป็นคนประเสริฐ
เอาใจใส่อะ มันรักเพราะมันอยากเป็นแตงโมด้วยไง
คือแบบว่าด้วยความที่แตงโมเป็นผู้หญิงเปรี้ยวเป็นอะไรอย่างนี้
พี่เอมันชอบอยู่กับผู้หญิงแสบผู้หญิงเปรี้ยวอะไรอย่างนี้
นางถึงเปิดละครตอนนั้นให้แตงโมเล่นเป็นนางเอกจำได้ป่ะ
เพราะว่าโมมีปัญหาเรื่องพวกนี้แต่เขาบอกหลังเนี่ยแตงโมก็เริ่มดีขึ้น
ดีขึ้นเยอะเกี่ยวกับการใช้ยานอนหลับเมื่อก่อนโอ้โหไอ้โมกินยานอนหลับ
เขาบอกประหนึ่งวิตามินซีอะอืมมันบางทีมันมันถึงเบอร์เบอร์ไงอืม
ก็คือในช่วงในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณอัจฉริยะเองเขาก็พยายามนำหลักฐานต่างออกมานะคะ
มีการแบบพานักประดาน้ำลงไปในพื้นที่เพื่อที่จะแบบไปหาวัตถุพยานต่างในแม่น้ำเจ้าพญาอีกเงี้ย
ซึ่งอย่างที่บอกคุณอัจฉริยะ เป็นคนที่ปลุกกระแสแม่ทนายเดชาว่าก็ออกมาเสียกลับ
เขาออกมาตอบโต้กลับเลยว่าทำไปทำไม ทำไปก็ไม่มีผลต่อรูปรูปคดีเลย ไม่มีอีกแล้ว ทำไปก็ไปใช้ไม่ได้
ซึ่งคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ เขาก็มอบหลักฐานให้การเพิ่มเติมคดีแจ้งความข้อหาในการข้อแซน
แซนเป็นคนเดียวที่บอกว่าแตงโมไปฉี่ ท้ายเรือแล้วก็จับขาแซนอยู่ อืม
แล้วก็ตกไปถูกต้องไหมฮะจนถึงวันก่อนที่ตำรวจแถลงข่าว
แซนก็เป็นคนบอกใช่เขาเป็นคนเขายังไม่เปลี่ยนคำให้การอะ
ก็บอกแตงโมไปฉี่อยู่ดีอืมคุณอาชญาก็มาให้ปากคำกับตำรวจครับ
พร้อมนำหลักฐานเป็นซีดีเนี่ยมามอบกรณีที่ตนหาแซนเรื่องการให้การเท็จ
ซึ่งมีคำพูดของบุคคลที่ยืนยันว่าภาพเงาที่ปรากฏในคลิปการแถลงข่าวของตำรวจนั้น
ไม่ใช่จังหวะที่แตงโมตกเรือเชื่อว่าตำรวจเนี่ย
จะสั่งไม่ฟ้องในประเด็นนี้ขอย้ำว่าคดีนี้เป็นฆาตกรรมอำพาง
เราติดตามกันมาตลอดตั้งแต่สามเดือนยี่สิบสี่นี้จะครบสามเดือนเนี่ย
มันคืออุบัติเหตุ แม้กระทั่งวันนี้ตัวตัวไม่ทำเองนะ อืม
ก็ยังเชื่อว่าอุบัติเหตุอืมแต่อุบัติเหตุมันเกิดจากอะไรค่ะ
นึกออกป่ะอุบัติเหตุอะไรทะเลาะกันแล้วอุบัติเหตุอะไร
หรือแบบว่าพัดตกเรือจริงหรืออะไรก็แล้วแต่อุบัติเหตุมันเกิดมาจากมีมัน
มันจะมีต้นต่อของการว่าเกิด แล้วมันถึงตามมาด้วยอุบัติเหตุ
แต่คุณอาเชียบอกไม่ใช่มันเป็นฆาตกรรมอำพางอืม
ซึ่งติดตามกันมาสองเดือนกว่าคุณคิดว่ามันไปถึงฆาตกรรมได้จริงไหม
อันนี้อยากจะรู้จากชาวเน็ตอยากจะฟังจากชาวเน็ตเหมือนกัน
แล้วเขาบอกว่าเป็นคนละคดีกับที่ตำรวจบอกว่าเป็นเรื่องของความประมาท
โดยตนเนี่ยเตรียมยื่นให้กรมสอบสวนคดีพิเศษ
ในวันที่สิบแปดพฤษภาคมจะมีขั้นตอนการพิจารณาไม่ได้
เปลี่ยนแปลงสำนวนแต่อย่างใดอย่างที่คนเข้าใจผิดนะฮะ โดยพยานต่างต่างเนี่ย
จะมีผู้เชี่ยวชาญทั้งหมดสิบสองปากอืม
ไปให้ปากคำเพื่อยืนยันว่าแตงโมไม่ได้ตกท้ายเรือ
ส่วนประเด็นเรื่องสารเคมีที่อยู่ในร่างกายของแตงโมคนบนเรือเนี่ยนะครับ
พบว่าเป็นสารเคมีประเภทยานอนหลับเหมือนกันต้องดูว่าแตงโมเนี่ย
ไปรักษาที่ไหน เอายามาจากไหนแต่มันเจอจริง
เขาบอกมีการเจอยานอนหลับแต่ใครออกเดี๋ยวต้องดูว่าเขาเอาข้อมูลมาจากไหนด้วย
ส่วนกรณีที่เพจชมรมช่วยเหลือเหลืออาชญากรรมเนี่ย
โพสต์เฟซบุ๊คประกาศปิดเพจล่ะก็มีข่าวคุณอัจฉริยะเนี่ย
ประกาศปิดเพจไปแล้วหลังจากถูกคุกคามกดดัน
คุณอาชญะเขาออกมายืนยันวันนี้ว่าไม่เป็นความจริงนะฮะ
ไม่เป็นความจริงเพจดังกลับเป็นเพจปลอม
มีกลุ่มคนสองสามคนเนี่ยทำขึ้นมาซึ่งตน
คุณอัจฉริยะก็ได้แจ้งความได้แล้วและเพจดังกล่าวอ้างชื่อตนไปรับบริจาค
ยังไม่เคยพาดพิงถึงนายจีรพันธ์เพชรขาวกับนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
เชื่อว่าสัปดาห์หน้าตำรวจจะออกหมายจับได้ยืนยันชมรมจะอยู่คู่กับผมไป
ผมตายเมื่อไหร่ถึงจะไม่มีเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม นะฮะอันนี้ อืม
เดี๋ยวเราติดตามกันต่อเนอะว่าความคืบหน้าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ
วันนี้มีเรื่องราวหนึ่งที่เรียกว่าสะเทือนใจ
เป็นน้องนักเรียนชั้นมสามนะคะโรงเรียนดังที่จังหวัดพัทลุงวัยสิบสี่ปี
ที่ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองอะค่ะ คือเรื่องราวชีวิตของน้องเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อ
แม่เลี้ยงเนี่ยพิการแล้วเลี้ยงน้องต่อไม่ไหวก็เลยมีการ
ส่งน้องเนี่ยไปอยู่กับคุณน้าที่จังหวัดพัทธลุงนะคุณป้านะคะ
แต่ชีวิตก็ยังเคราะห์ซ้ำกรรมซัดนะคะเพราะว่าคุณน้าเนี่ย
พยายามที่จะลวนลามทำร้ายร่างกายพอเด็กไม่ยอมก็ไล่ออกจากบ้านไป
ส่วนแม่แท้นี่ก็ติดการพนันอย่างหนักพ่อแท้ก็ไม่สนใจชีวิตลูกอะค่ะ
ให้ล้มเลิกความคิดที่จะเรียนต่อ
เพราะว่าไม่มีเงินไม่มีผู้ปกครองพอไปทำเรื่องขอทุน
ก็ได้รับการปฏิเสธโดยระบุบอกว่าจะทำให้โรงเรียนเนี่ย
เสียชื่อเสียงหลังจากนั้นเนี่ยนะคะ น้องโบนัสก็เงียบหายไป
กระทั่งเพื่อนมาทราบข่าวว่าน้องเนี่ยผูกคอตายเสียชีวิต
คือจริงน้องเนี่ยก็คืออยู่คุณป้าที่พัทธลุง
แล้วทีนี้พอคุณป้าเสียไปเนี่ยค่ะช่วงก่อนหน้านี้ก็คือว่า
โรงเรียนปิดใช่ไหมคะคุณแม่เขาก็เลยแบบอ่าโอเค
น้องเนี่ยย้ายไปอยู่คุณแม่ที่สงขราปรากฏว่าเนี่ย
โรงเรียนกำลังจะเปิดเทอมแล้วก็น้องเขาก็อยากจะกลับมาเรียนที่โรงเรียนเดิม
เขาก็มีการแชทข้อความที่คุยกับเพื่อนต่างนานาเนี่ยค่ะ
เนี่ยบอกมืดแปดด้านไม่รู้เลยปล่อยตามยฐากรรม
คือมันมีข้อความก่อนหน้านี้นะต้องไปเรียงมาใหม่อันนู้น
คือเป็นการแบบเหมือนบอกความรู้สึกของตัวเองกับเพื่อนนะคะอืม
เป็นเพื่อนอย่างเงี้ยแล้วก็บอกไป คือถ้าสมมุติเราดูไทม์ไลน์ของน้อง
เราเชื่อว่าหลายหลายคนดูเราขออนุญาตไล่กลับไปสักนิดหนึ่งเมย์ อืม
คือตอนแรกแล้วเพราะน้องไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่นะฮะ พ่อกับแม่แยกทางกัน
อยู่กับแม่เลี้ยงแม่เลี้ยงที่ไม่ใช่ญาติด้วยนะ
ปรากฏชีวิตของน้องก็เหมือนค่อนข้างจะดีตั้งแต่อายุสิบต้นต้น วันดีคืนดี
แม่เลี้ยงเป็นพิการพิการแม่เลี้ยงพิการปุ๊บก็ไม่รู้ว่าจะไปยังไงต่อ
ค่ะก็เลยหนีร้อนไปพึ่งเย็นกับน้าน้าชายเมน้าแท้แม่ที่พิการอะ
ก็คือไม่ใช่ไม่ใช่ญาติด้วยแต่เขารักน้องเหมือนเหมือนเหมือนลูกเหมือนหลานอะ
ตัวเองอยู่แล้วปลอดภัยแต่วันหนึ่งรู้สึกว่าตัวเองยังดูแลตัวเองไม่ได้เลย
แล้วจะดูแลน้องเขาได้ยังไงน้องก็เลยไปอยู่กับน้าแท้ซึ่งเป็นญาติ
ไปอยู่กับญาติปั๊บ โดนข่มขืนโดนลวนลาม
ในที่สุดไม่ยอมปุ๊บอ้าว ก็ไล่ออกจากบ้านค่ะ
หลังจากออกจากบ้านปุ๊บมาหาแม่แท้แล้ว อืม
กลับมาหาแม่แท้สิ่งหนึ่งที่เห็นมากสุดเลย
คือแม่ติดการพนันอย่างหนักอืม
วันหนึ่งก็พยายามจะเตือนแม่ว่าแม่อย่าเล่นการพนันเลย
อย่าเล่นการพนันเลยแม่บอกมึงเป็นแม่กูเหรอเอา
ความที่เขียนออกมาที่พูดกับลูกอะค่ะ
ระหว่างนั้นก็ติดต่อครูก็เด็กจะต้องหนึ่งเด็กนักเรียนอะ
ก็ต้องให้ผู้ปกครองใช้คำว่าผู้ปกครอง
ยังไงนักเรียนก็ยังต้องมีผู้ปกครองสองค่าเทอม
แม้มีค่าเธอแต่ไม่มีผู้ปกครองเซ็นก็ไร้ความหมาย
ระหว่างนั้นเด็กคนนี้ด้วยความที่อยากจะเรียนหนังสืออยากจะดิ้นลนเรียนหนังสือ
นางเด็กเป็นเด็กอยากเรียนด้วย ก็เลยติดต่อพ่อเพราะขอเงินแม่แล้วแม่บอกอ๋อ
มึงไปเลิกเรียนซะ กูไม่มีเงินส่ง อืมอืม
ก็เลยติดพยายามติดต่อพ่อมาโดยตลอดว่าพ่อหนูอยากเรียน
สองเดือนผ่านไปพ่อก็ไม่ได้ส่งเงินมาค่ะ
ก็เลยไปเจรจากับครูถูกต้องไหมคะเจรจาครูครูก็เลยบอกว่าเอางี้
มีช้อยให้เลือกสองช้อยนะไปเรียนที่อื่นอืม
ก็คือไปเรียนโรงเรียนใกล้กับที่บ้านที่อยู่ตรงนั้น
จะได้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอืม จะได้ไม่เสียค่าใช้จ่ายในการเดินทาง
ซึ่งเด็กอะ เขาอยากน้องเนี่ยเขาอยากเรียนโรงเรียนเดิม
เพราะว่าเขามีเพื่อนอยู่แล้วอยู่ที่พัทธลุงแต่ถ้าเขาจะต้องไปหาโรงเรียนใหม่เนี่ย
ก็คือเขาก็ต้องไปเริ่มสังคมใหม่ไงครูก็เลยบอกว่าออปชั่นนี้ข้อที่หนึ่ง
ข้อที่สองก็เลยบอกว่าโอเคจะกลับมาเรียนที่พัทลุงก็ได้นะแต่ก็คือไปอาศัยอยู่บ้านเด็ก
ก็คือจะได้แบบมีรถรับส่งอาหารอาหารเขาก็จะจัดให้อะไรประมาณอย่างนี้ค่ะ
แต่ทีนี้เนี่ยด้วยถ้อยคำที่ครูพูดด้วยความที่ เราไม่ได้เป็นคนฟังน้องเป็นคนฟัง
อืมน้องมีการสื่อสารกับคุณครูทีนี้เนี่ยทางโรงเรียนเขาก็มีการออกมาพูดในลักษณะ
เหมือนว่าแบบการสื่อสารอาจจะทำให้น้องแบบเข้าใจผิดหรือเปล่า อะไรประมาณอย่างนั้นนะคะ
เด็กหนึ่งสองสามสี่เจอแต่เรื่องเฟลอย่าลืมว่ากว่าเขาจะเดินทางมาถึงสิบสี่อะ
ว่าเด็กคนนี้โดนปัญหามาตั้งแต่สิบสองสิบสามสิบสองไปปลายสิบสาม
เด็กเก็บกฎมาเก็บเก็บกฎกดกดกดกดกดลงมา
อันนี้มันก็เลยเป็นฟังสุดท้ายว่าเฮ้ยครูรู้ว่าครูอาจจะไม่ได้มีเจตนาเลวร้ายหรอก
ไปฟังแล้วเด็กรู้ว่าอ้าวเมื่อเราเจออะไรมาหนักแล้วเราจะมีชีวิตต่อไปทำไมวะ
นี่น้อง คือเขาเขียนเลยเนาะน้องเขียนกับเพื่อนเลยบอกว่าถ้าเขาฆ่าตัวตายเนี่ย จุด
จะเข้าใจเขาไหมครอบครัวจะคิดได้ไหมคือน้องเขียนแบบนี้ในขณะที่เพื่อนบอกว่าเฮ้ยแบบอย่าทำเลย
คือถ้าสมมุติว่าเขาเป็นอะไรไปเปิดโปรงให้เขาด้วยนะมันเลยมีข้อความแชทที่เป็นข้อความระหว่างเขากับเพื่อนน้องเนี่ยเขียนมา

ให้พวกเราได้เห็นเนี่ยค่ะคือดับฝันที่จะมาเรียนที่สตรีไปซะเธอทำตัวเป็นปัญหาในที่ปรึกษา
ดับฝันที่จะพบจิตแพทย์เพราะจริงๆเนี่ยโรงเรียนมีการบอกเขาไว้ก่อน หน้านี้แล้วไงคะว่าโอเคถ้าเกิดคุณเรียนที่นี่เนี่ยเขาจะมีการให้พบจิตแพทย์ในกลุ่มเด็กเด็กนักเรียนที่ต้องการแล้วน้องเขาก็ต้องการที่จะพบจิตแพทย์อย่างยังไม่ได้เจออืมอืม

ก็กลัวนะว่าเดี๋ยวเด็กคนคิดว่ายังมีเด็กอีกเยอะแหละที่มีปัญหาแบบนี้
คือจริงๆก็เลยกลายเป็นว่าคณะครูผู้บริหารโรงเรียนสตรีพัทลุงเขาก็มีการร่วมกันแต่งชุดดำมาที่โรงเรียนนะคะเพื่อไว้อาลัยให้กับน้อง
รวมถึงร่วมกันทำกิจกรรมหลังจากเข้าแถวเคารพธงชาติ โดยได้ยืนไว้อาลัยให้กับน้องเนี่ยเป็นเวลาหนึ่งนาทีซึ่งก่อนยืนไว้อาลัยเนี่ยผู้นำนักเรียนก็กล่าวว่าน้องเป็นที่รักของเพื่อนๆแล้วก็นักเรียนทุกคนและจะอยู่ในใจของพวกเราทุกคนตลอดไป อืม
ข้อเท็จจริงให้แล้วเสร็จภายในเจ็ดวัน ยืนยันว่าคุณครูทุกท่านมีความ
เจตนาดีกับนักเรียนโดยเหตุการณ์เหล่านี้มันเป็นอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิด
บางอย่างที่มีข่าวซ้อนขึ้นมาก็ไม่เป็นข้อเท็จจริงทั้งหมด
ขอสังคมให้ความเป็นธรรมกับโรงเรียนด้วย เราลองไปฟังเสียงผอสักนิดนึง

ก็คิดว่าทุกอย่างคงจะกระจ่างในเร็ววัน ว่าแต่เชื่อมั่นว่า นะคุณครูมีความรัก
ความเจตนาดี แต่ด้วยการสื่อสารด้วยบุคลิก
ภาพ ผอคิดว่ามันอาจจะบกพร่องในส่วนนั้นก็คือในส่วนของการสื่อสาร อืม อืม
มันก็ ไม่หรอกฉันว่าเด็กมันกดดันมาเยอะแล้ว
แบบว่าด้วยความที่ข้อความไลน์ดูจากข้อความ
สังเกตไหมแม้กระทั่งพวกเราแก่กันแล้วเนี่ยอายุเยอะกันแล้ว
บางทีข้อความไลน์ห้วนเรายังเขาข้อความเรายังตีกันไปได้หลายอย่าง
ใช่ใช่เมื่อก่อนสมัยก่อนมันคือการพูดคุย
ทุกวันนี้แค่พิมพ์คำว่าเฮ้ย มันไม่เห็น แปลความหมายได้หลายแบบมาก
ไม่เห็นอารมณ์ตอนพูดมันก็แปลไปได้ตามความรู้สึกของเขาตอนนั้นเนาะ
แต่เราก็ห่วงเด็กคนอื่นด้วยนะคะว่าถ้าเกิดตอนนี้มีปัญหาอะไรยังไงเนี่ย
ใจเย็นๆแล้วก็ค่อยๆแบบคืออย่าใจร้อนอะพอใจร้อนแล้วบางทีเราแบบ
พลิกแป๊บเดียวมันจะเปลี่ยนชีวิตเราไปเลย แต่คดีนี้ที่แบบมันดังขึ้นมาเพราะว่าเพื่อน
เด็กคนนี้เขาพูดไว้ก่อนแล้วไงว่าถ้าวันหนึ่งเขาฆ่าตัวตายแล้วอะ
ช่วยเอาเรื่องเขามาบอกหน่อยนะว่าเขาโดนอะไรมาอืมคืออันนี้ก็พูดตรงตรงแล้วเนี่ย
มันมีหลักฐานชัดเจนว่าเด็กคนนี้ก่อนเขาจะตายก่อนที่เขาคิดจะคิดสั้นเนี่ย
เขาได้บอกว่าวันหนึ่งเขาหลับไปแล้วมาบอกหน่อยนะ
ช่วยบอกหน่อยว่าเขาโดนอะไรบ้างอืมมันก็เลยเป็นข่าวไงอืม
คือแสดงว่าเด็กคนนี้เตรียมตัวที่จะไปแล้วล่ะคงจะเจอปัญหาแบบแบบว่า
ครอบครัวด้วยนะ แต่ก็น่าสงสารแล้วเนาะเขาไม่มีผู้ใหญ่แบบคอย
ไม่มีก็ดูเมื่อกี้เล่าให้ฟังว่าเขาไปพึ่งใครไม่ได้เลย ไม่ได้อืม
เขาไปพึ่งใครไม่ได้แสดงว่าเด็กคนนี้ตลอดเวลา
พึ่งใครไม่ได้เลยจนความหวังสุดท้ายเขาคือ
มาพึ่งคุณครูซึ่งก็เข้าใจนั่นแหละ
คุณครูก็บางทีด้วยอาชีพครูหรืออะไรก็แล้วแต่
แต่ครูสมัยก่อนนะเขาถึงเรียกแม่ครูไงเพราะว่าไม่ว่าจะเด็กเป็นอะไรเนี่ย
ครูจะแบกรับแล้วก็ดูแลห่วงใยจริงแล้วก็แต่สมัยนี้ด้วยแบบเศรษฐกิจด้วยอะไรหลายๆอย่างเนาะ
บางทีครูก็อาจจะไม่ทั่วถึงมันต้องทำหลายสิ่งหลายอย่างน้องๆก็ต้องใจเย็นๆเนาะ
แต่วันนี้คือเขาคงจะมาหวังพึ่งโรงเรียนก็คือหาโรงเรียนเรียนว่าเออ
ต้องการความเห็นใจครูน่าจะหาทางออกให้หน่อยนึกออกปะล่ะ
คือแบบครูน่าจะหาทางออกให้หน่อยมีทุนอะไรให้เด็กเรียนไหมเนื่องจากว่าเด็ก
แต่ปรากฏว่าผลที่ได้กลับมาก็คืออย่างที่บอกนั่นแหละ

หรือว่าเอาจริงคนในครอบครัวสำคัญมากค่ะ

คือบางทีแบบว่าการพูดการจา

บางทีเนอะมันด้วยอารมณ์หรืออะไรหลายอย่างของคุณ

เขาไม่ได้ดูแต่แรกอยู่แล้วไงแม่แรก

ท่านผู้ชมฮะวันนี้กาโตะ
ทราบข้อกล่าว หา แล้ว อืม มารับทราบ ข้อ กล่าวหาแล้ว กาโตะมาแล้ว
ผ้าเหลืองแต่กาโตะเนี่ยมาเนี่ยแบบว่าใช้คำว่าอดีตพระกาโตะดีกว่า
เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนที่คอบังคับการป้องกันการปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ
คือจริงแล้วเนี่ยกาโตะเนี่ยมีหมายเรียกหลังเบิกถอนเงินวัด
เพ็ญชาติจำได้ไหมฮะหกแสนบาท

ปรากฏว่าวันนี้นายพงศกรหรืออดีตพระกาโตะเนี่ย

ผีเสื้อ เยอะ มากรถเธอ ติดขนาดนั้น เลยเหรอ ติด มาก มากคุณ แม่

ท่วมข้างหลังเนี่ยหนูไปหาหมอมา
ตาหนูเป็นอะไร
อ๋อเป็นอักเสบนิดนึงค่ะ อ๋อไปหาหมอนี่
เต้นคังคุงใบเยอะไปเนอะ

ไม่ค่ะไปหาหมอแล้วก็รถติดมากคุณแม่

นี่รออยู่ว่าผู้ว่ากรุงเทพจะแก้ปัญหาเรื่องน้ำท่วมไหม
เพราะข้างหลังซอยไทยรัฐทีวีนี่ก็น้ำท่วมค่ะ
หน้าซอยอีกนิดเดียวนี่คือล้นล้นขึ้นฟุตบาทไปหมดแล้วนะเนี่ย

นึกออกว่าเป็นถนนเส้นเมนของกรุงเทพ

ทำไมหนูมีความฝันโบราณอย่างนี้ลูก

นี่ไงหนูก็ตั้งความหวังกับผู้ว่ากรุงเทพมหานคร
คนล่าสุดที่กำลังจะมาเนี่ยว่าใครไง
รอเนี่ย ลุ้นจริง
ถ้ามันจะแห้งไปนานแล้ว ฉันถึงบอกไงว่า

เราถึงพยายามจะต้องหาอะไรมาเลือกเนี่ย

คุณต้องการจะเจอความเปลี่ยนแปลงก็ออกไปเลือกตั้ง

คือนั่งมอไซค์เลยคุณแม่ลงจากแท็กซี่นั่งมอไซค์

ฝนก็ตกแล้วก็คนก็ลุยน้ำอะแม่หนู

รัฐบาลอะหน่วยงานอะมี

แต่คราวนี้มันก็ต้องสร้างคอนโดยังไงก็แล้วแต่

ปรากฏว่าคิดดูว่าพื้นมันซุดลงไปขนาดเนี้ย

น้ำท่วมปุ๊บน้ำมันก็ไหลไปสิ
แล้วก็โอเคในแต่ละปีมันก็จะมีการถม
พื้นก็ให้สูงสูงสูงขึ้น

โอ้โหชาวบ้านชาวช่องเขาอยู่กันไม่ได้บ้านล้าวไปหมดเลย

เราจำกาโตะกันได้ขออีกครั้งหนึ่งด้วยกัน
ในที่สุดแล้วตอนนั้นกาโตะเนี่ยไปเบิกเงินสองส่วน

ส่วนแรกสามแสนบาทเอาไปให้ผู้หญิง

ผู้หญิงที่เขาไปมีอะไรด้วยบนสรรเขื่อนอะ
หนึ่ง สามแสนบาทเพื่อปิดปาก

รวมแล้วให้ผู้หญิงก่อนอันนี้แสนนึงบวกอีกสามแสน

อีกสามแสนกาโตะเอาไปให้กับบอกมีพระคนกลางบอกว่า

ทั้งหมดกาโตะเอาเงินออกจากวัดไปทั้งหมดหกแสนบาทนะฮะ

หกแสนบาทปุ๊บ คนก็เอ๊ะตอนนั้นก็มาให้สัมภาษณ์ว่า
เอาจ่ายไปหมดแล้วหมดเนื้อหมดตัวแล้วทั้งเนื้อทั้งตัวเหลือสี่พันกว่าบาท
เช็คไปเช็คมาหกแสนบาทที่เขาเป็นเงินเงินของวัด

ถามว่าทำไมตอนนั้นกาโตะเนี่ยเอาเงินมาได้ยังไง
หนึ่งเขามีคนเซ็นเช็คสามคน

กาโตะหนึ่งเพราะกาโตะรักษาการเจ้าอาวาส

เพราะฉะนั้นใช้ใครอีกคนนึงก็ได้ก็เบิกเงินได้แล้วนะฮะ
สรุปกาโตะเอาเงินไปหกแสนแต่ก็คืนมาหมดแล้ว
วันนี้กาโตะพร้อมพ่อแล้วก็ทนายความส่วนตัวเนี่ย
ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมามีการพูดคุยกับตำรวจสี่ชั่วโมง
ก่อนจะเข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน
ในระหว่างที่กำลังเอ่อเปลี่ยนห้องมาให้ปากคำเนี่ยนะฮะ
นายพงศกรเปิดเผยด้วยสีหน้ายิ้มแย้มว่า
จะมาให้การกับเจ้าหน้าที่ก่อนจะยกมือไห้กับสื่อมวลชนครับ

ด้านตำรวจรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเปิดเผยว่า
เนื่องมาจากพระราชวรยานเจ้าอาวาสวัดบุภารามวรวิหารเนี่ย
ในฐานะรักษาการเจ้าอาวาสวัดเพญญาติ
เป็นโจทย์แจ้งความดำเนินคดีกับอดีตพระกาโตะ
ตอนนั้นพระกาโตะโดนแจ้งความดำเนินคดีใน ฐานยักยอกทรัพย์
มาให้ปากคำถึงเรื่องนี้ส่วนรายละเอียดอื่นยังไม่สามารถ
จะตรวจสอบรายละเอียดการเบิกว่าเบิกไปกี่ครั้ง
เบิกไปครั้งละเท่าไรหรือเอาเงินไปทำอะไรแล้วก็
จะมีการเรียกบุคคลอื่นเนี่ยมาให้ปากคำด้วยจะต้องดูรายละเอียด
อีกครั้งหนึ่งส่วนจะมีการตั้งข้อเก่าหาหรือดำเนินการในฐาน
ความผิดใดบ้างเนี่ยจะต้องรวบรวมพยาหลักฐานทั้งหมดและ
พิจารณาอีกรอบหนึ่งไปฟังเสียงกาโตะสักนิดหนึ่งจ้ะ ข้อมูลต่
นะครับแต่ว่าเรายังพูดไม่ได้ตอนนี้คือให้เจ้าหน้าที่
ตำรวจเขา สอบสวน ดูดูไปก่อนนะครับเจตนาของผม
คือณเวลานั้นคือผมอย่างนี้ ผมต้องทำเหตุนี้ เพราะอย่าง
นี้อย่างนี้คืออธิบายให้เขาฟังนะครับ อย่างน้อยๆก็ให้
เข้าใจว่าความรู้สึกเรานะเวลานั้นก็ไม่ได้ไม่ได้ตั้ง
ใจว่าคือไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นการยักยอกด้วยความที่
เราไม่รู้จริงอายุแค่นี้ไม่รู้ว่ายักยอกคืออะไร
เพิ่งมารู้ตอนเป็นข่าวเนี่ยว่าอ๋อยักยอกมันเป็นแบบนี้
ยักยอกเงินก็ออกมาเท่าไหร่ครับ อ่าทั้งหมดก็เป็น
เงิน หกแสนบาทครับหกแสนบาท ครั้งเดียวหรือเปล่าคะ
ครั้งครั้งครั้งครั้งครั้งเดียวครั้งครั้งแรก
เนี่ยห้าหมื่นอ่าห้าแสนครับแล้วก็ครั้งที่สองคือหนึ่ง
แสนบาท อืมนี่นักข่าวก็พยายามจะถามว่าจริงๆแล้ว
มีการเบิกเงินมามากกว่านี้หรือเปล่าเพราะว่าจริง
ตอนนี้เขากำลังมีการพยายามตรวจสอบอยู่อะค่ะว่า
เงินจริงแล้วเนี่ยหกแสนจริงไหมหรือว่ามันมี
ยิบย่อยอย่างอื่นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็ต้องรอ
ติดตาม เขาอายุเท่าไหร่นะยี่สิบสองค่ะ เนาะอืม เด็กๆยี่สิบสองยี่สิบสาม ค่ะ ยี่สิบสาม อืม เนาะอะเดี๋ยวกลับมาใส่ไข่กันต่อครับ ยี่สิบสองก็ ตานี้ต้องชนะอายไลเนอร์มิสทีน จริงๆใครคะใครก็ตื่นเต้น

เป็นอะไรคะอย่างเงี้ย อ๋อ เขากลัวไหม เดี๋ยวคุณผู้ชมงงว่าคุยเรื่องอะไรก็บอกยุคสมัยมันเปลี่ยนไป เป็น ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปจริงๆ
สบายต่างกันลำบากต่างกัน
ทุกวันนี้เราซื้อของกันเนี่ยเนาะเราก็ซื้อจากมือต้องใช้สมาร์ทโฟนซื้อใช้จากแอปพลิเคชันซื้อ

ไม่ตรงปกอะ ก็ส่วนใหญ่ไม่ตรงปกอะ

ถังอะไรที่ซักผ้าอัตโนมัติ
ได้ถังกับไอ้ที่ปั่นมา

คือไอ้ตัวปั่นใส่ในถังไม่ได้

วันนี้สั่งมือถือไปเจ็ดพันแล้วได้แฟบอะ โอ้โห

เนี่ยเขาได้โพสต์เตือนภัยชาวเน็ตระบุว่า
ของถูกของดีของฟรีไม่มีจริงหรอก

คิดย้ำถามมากมาก

ให้สังเกตความผิดปกติสินค้าราคาแพง

กรุณาไปสั่งที่ช็อปนะครับ
จำไว้เลยคุณจำไว้ทุกสิ่งทุกอย่าง

สมมุติของแบบโอ้โหหรูหลาหมาเห่า

วันนี้เขาขอบอกไปเลยว่าหนึ่งพันบาท

อย่ามักง่ายเห็นแก่ราคาถูกเท่านั้น

บอกโดนเหมือนกันค่ะ เสื้อผ้าเนี่ย

ได้มาบางชุด บางกว่าชุดนอนดูสิ

อันนี้เจ็ด พันอะ อันนี้รบกวนดูนี่นะคะ

Oppo นะ คะ ที่เปิดแล้วนะคะ อืม ครับเออ

อ๋อข้างหน้าจ้ะหน้าซองบอกว่า เป็น อุปกรณ์อะไร เป็นอะไร พี่ ก็เหมือนกับซื้อ ในสั่งในลาซ
โทรศัพท์ แต่ว่าร้านค้ามันให้อย่างนี้มา

เหมือนกันเลยดูสิเราไม่ได้ทำแค่คนเดียวด้วย

หรืออะไรของกล่องมันดูแบบประหลาดเขาเลยขออนุญาตแกะดูเนอะ

แต่จริงนะพี่ไม่รู้โบราณไหมนะ

ต้องได้จับต้องอย่างเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้

เขาบอกว่าราคาแค่นี้จะเอาอะไร

เพราะพี่หาคำตอบให้เขาไม่ได้
นี่แหละก็ต้องมีทางเลือกของแต่ละคนไป
ชอบไปจับไปซื้อแบบถูกใจไม่ถูกใจดีกว่าเนอะ
แต่ว่าด้วยบางทีโควิดอะไรก็ไม่อยากไปใช่ไหมล่ะ

เขาบอกว่ามันเป็นอุบัติเหตุที่คอนโดคุณผู้ชมค่ะ

อย่างบางทีบัตรทางด่วนไปอะไรอย่างเงี้ยพี่เนี่ยกลัวตลอดเลยกลัวมันมันเปิดแล้วมันลงมาอะไรอย่างเงี้ย
นี้เกิดขึ้นจริงเลยนะคะเขาบอกว่าที่คอนโดแห่งเนี้ย
คือน้องคนนี้เขาเรียกแกรปค่ะเรียกตัวเองก็จะไปทำงานนี่แหละปรากฏว่าก่อนหน้าเขาเนี่ยมันมี
รถออกไปแล้วก็คือไม้กั้นเนี่ยเปิดรอปภก็บอกว่า

เขาบอกอืมเนี่ยดูนะดู

รีบทำเวลาแต่ละวันแบบคือรับลูกค้ารับลูกค้าแบบ

พัดปกคลุมประเทศไทยทะเลอันดามันแล้วก็อ่าวไทยด้วยค่ะลักษณะแบบนี้ประเทศไทยตอนบนนะคะ
จะมีฝนฟ้าขนองกับมีลมกระโชกแรงแล้วก็มีฝนตกหนักบริเวณภาคเหนือ
ภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ก็อยากให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักแล้วก็เพิ่มความระมัดระวังในเรื่องของการสัญจร
แต่ปรากฏว่าฝนฟ้าขนองมาก็จริงให้ระมัดระวังก็จริง
แต่บางทีน้ำป่าหลากมาเร็วระวังไม่ทันก็ไม่ทันจริงอันนี้
เพราะว่าผู้สื่อข่าวในหลายพื้นที่นะคะอย่างถ้าเป็นที่จังหวัดน่านเองเนี่ย
ก็คือฝนตกลงมาติดต่อกันสองวันนะคะก็ส่งผลให้เกิดน้ำป่าไหลหลาก
แล้วก็ทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนราษดรที่บ้านใหม่หัวดงสูงกว่าห้าสิบเซนติเมตรนะคะ
โดยบ้านที่อยู่ติดริมน้ำพื้นที่ต่ำระดับน้ำเข้าท่วมกว่าหนึ่งเมตร
ชาวบ้านก็ต้องเร่งช่วยกันขนย้ายข้าวของหนีน้ำกันนะคะ
เบื้องต้น นายเมคินอินนชัยรักษาการตำแหน่งหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดน่านนะคะ
ก็มีการรายงานบอกว่าบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายจำนวนเก้าหลังคาเรือน
แล้วก็ถูกดินโครนที่มากับน้ำไหลเข้าบ้านอีกสองหลัง
รวมถึงน้ำยังไหลเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรบ่อปลาสัตว์เลี้ยงเป็ดไก่ไปหมดเลยค่ะ
ด้านห้องปฏิบัติการเฝ้าระวังและเตือนภัยน้ำหลากดินถล่มประกาศแจ้งข้อมูลการเตือนภัยอพยพนะคะ
อันนี้ที่อำเภอนาหมื่นจังหวัดน่านปริมาณฝนสะสมสิบสองชั่วโมงเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบสามมิลลิเมตร
ปริมาณฝนสะสม สิบห้า นาที สิบ มิลลิเมตร
ก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดน่านมีการสั่งกำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงทุกชุมชน
น่านนะคะลำปางก็เหมือนกันบางคนต้องหนีขึ้นไปนั่งอยู่บนหลังคาแล้วก็ลงมาไม่ได้
เพราะว่าน้ำป่ามันมาแล้วมันมาเร็วมากจริงอะค่ะ
ปีนี้ฝนมาเร็วมากเลย สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมากรมอุตุก็ประกาศว่าประเทศไทยเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการแล้ว นะคะ
คุณแรงมากเลยเนอะ
ทางถนนอะไรอย่างเงี้ย อืม ดูสิขาดอะ อืม น้ำป่าน้ำป่า น้ำป่ามา เขาบอกระวังน้ำป่าไหลหลาก
ช่วงฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนี่ไง เนาะ อืม เนาะ สองสามวัน ตาแองจี้แดงมาก

น่าสงสารจัง ตาเสพคุณแม่ ไปหาหมอมาแล้ว ไปเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นึงค่ะกลับมา ค่ะ
เอาละฮะคุณหนิงปณิตาหนิงปณิตาเขาบอกว่า เผยวลีเด็ด อัจฉริยะพูดโดนใจสุด

หนิงพอแล้วนะเป็นเหตุการณ์ที่หลายคนเนี่ยเขาบอกว่าจะจริงๆแล้วก็ยังติดตามอยู่เกี่ยวกับเรื่องแตงโม ค่ะ

เซฟอัจฉริยะขึ้นมาอีกแล้วหนิงคดีตัวเองยังไม่จบนะสารแหน่ไปยุ่งกับเขาอีกแล้วนะหนิง
เซฟอัจฉริยะ ประโยคนี้คือใช่วันนี้ทุกคนอ๋อเพราะไอ้จินมันโดนฟ้องถูกต้องไหมล่ะ
ประโยคนี้คือใช่นะฮะวันนี้ทุกคนได้ดูเลยว่าใครเป็นพลเมืองดี
ไม่มีใครการันตีว่าทำดีแล้วได้ดีนะ
มันมีแต่ทำความดีแล้วจะซวยวันไหนแค่นั้นเอง
งานนี้ก็เลยมีชาวเน็ตเข้ามาให้คอมเมนต์รัวนางเลยว่า
เอาง่ายว่านางไปให้กำลังใจคุณอัจฉริยะ
คุณอัจฉริยะบอกว่าโดนข่มขู่โดนนู่นโดนนี่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าตั้งแต่มาทำคดี
แต่ก็อย่างที่แม่เขาก็พูดว่า
ทำไมคุณอัจฉริยะเนี่ยไปมุ่งประเด็นที่แซน

จนหลายคนบอกอ้าวคุณอาชาจะไปเรียกค่าไถ่แซนเหรอ
นิงก็เลยออกมาปกป้องว่าเซฟอัจฉริยะ

วันนี้ทุกคนดูได้เลยนะว่าใครเป็นพลเมืองดี

ก็ใครเป็นพลเมืองดีถูกดำเนินคดีหมด

ไม่มีใครการันตีได้ว่าทำดีแล้วจะได้ดี
มันมีแต่ทำดีแล้วจะซวยวันไหนแค่นั้นเอง
คุณหนิงบอกว่าประโยคนี้คือใช่
ก็เหมือนแบบประโยคนี้คือใช่อะไรอย่างนี้ค่ะ

ใช่คนเราก็ยังต้องทำดีต่อไปถึงแม้ใครจะไม่เห็นค่า

เพราะว่าโยนเมล็ดอะไรอะไรไปมันจะงอกมาเป็นต้นนั้น

อย่าไปกลัวนะทำดีนะ

เรียกว่าบรรดาแฟนคลับเซอร์ไพรส์หนักมากนะคะ

ว่าการออกเดินทางในครั้งนี้ของหนุ่มหมากเนี่ย

ตัดผมทรงนี้ชอบ เนี่ยเหรอ

กำลังเดินทางไปฝรั่งเศสครับผม

และครั้งนี้ผมจะไปทำอะไร

หล่อหล่อนะยิ่งอยู่ยิ่งหล่อนะ หล่อนะ
แบบเขามีราศีขึ้นเนอะ ใช่

เหมือนมาส่งของที่บ้านแล้วต้องมีจ่ายเงินที่ตรงนี้นะ

แจ้งเตือนว่ามันมาในรูปแบบนี้ด้วยนะคะ

คิดว่าเป็นคนที่บ้านเราสั่งไว้

ไม่งั้นก็จะเป็นแบบบ้านน้องอ้ำแบบนี้เนาะ

คุณผู้ชมค่ะ

ที่ไปเยี่ยมบ้านเด็กกำพา

ทำไมพักโคบอมตลอดเลยอะ

ที่ตัวเองคอยสนับสนุนมาตลอดสิบปี

รวมไปถึงทำความสะอาดเก็บขยะต่าง

ทางบ้านเด็กกำพาก็มีการกล่าวขอบคุณนะคะ

ทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณแฟนของผมมากกว่าครับ
เรียกว่าหล่อแถมใจบุญอีกด้วยนะคะ

รูปแรกเมื่อกี้หน้าเหมือนน้องบีมตอนหนุ่มกันนะ
ดมาหาฉันละ ยี่สิบสอง ยี่สิบกว่า มาทั้งคู่เลยเด็ก แฝดวิ่งมาทั้งคู่เลย ที่ฉันเออเด็กเด็กแฝดจะมาแล้วบอกยังไงไม่ให้หลับนะ เอามาให้ฉันเล่น ก่อนแล้ว ค่อยเอาหลับ เธอ เด็กแฝดน่ารัก น่ารักจริงเหรอ วันไหนอะ เธอเราต้อง ดูอุ้ยต้อง ไปที่ไหนแฉเหรอน่ารักมากพี่เราดูก่อน นอนต้องดูนางก่อนนอนนะ happy มาก พี่ พี่ช่วย บอกพี่
ไปบอกแม่เขาว่าหนูว่าเป็นแฟนคลับน้องนะโคตรตล
คำของเขายังอยู่ในหูเลยนะ พี่ทีทำไมเป็นอย่าง นี้พี่ดูบ่อยจนแบบว่า ฝันถึง
ทำไมเป็นอย่างนี้ ก็ฉันน่ะดูฉันว่าฉันเป็นคนที่
แบบว่าสัมภาษณ์คนดังมาเยอะไม่เคยตื่นเต้นที่จะสัมภาษณ์เด็กแฝดอะ แล้วแม่บอกว่าจะหลับแล้วอ๋อ ก็ใช่ไงกลัวจะหลับด้วยไม่ถ้าหลับก็เห็นแม่เขาปลุกเธอยังไงก็ต้อง น่ารัก ตื่นเต้นสิว่าเด็กจะหลับหรือเปล่าแม่
สัมภาษณ์เธอ อยากจะเล่นก่อนอะ อยากคุยกับเด็ก
พี่ก็ให้น้องมาเร็ว ต้องมีของหลอกล่อเขาเพราะเขาวิ่ง วิ่งทั้งสตูนะ โอ้ยเด็กนี่นะทั้ง นางวิ่งเหรอ อ๋อนางเธอเอามาแล้วใช่ไหม นางเล่นไหมเธอ เพราะว่าเคยมาออกสามแซ่บ เล่นแต่ก็จะวิ่งทั้งสตูนะ แต่ตอนนั้นนางยัง
แต่ของชมพู่ของของสายฟ้า
รายการพอดีหลับ นางหลับเนาะ ใช่แล้วก็บางทีก็จะหลับ แต่แม่เขาเอาอยู่น้องออยเขาเอาอยู่เขากลัวแม่ ครั้งที่แล้ววิ่งมาวิ่งมาสองคนอะ
ด้วยเธอ แม่ทำคุกกี้อะไรอย่างเงี้ยนางก็เอามาให้ อืม จริง ๆโอ้ลงเรียกพี่มดดำสิ ไม่ใช่ ต้องเรียก อืม ไม่ได้สิเรียกอย่างอื่นไม่ได้พี่ มดดำสิ ไม่ได้ไม่ ได้ไม่ได้ ต้องพี่มดดำ เอาข่าวอยู่ไหนแล้วเนี่ย เห็นไหม บอกแม่กับพ่อเขานะหนูชอบมาก ไปฝันถึงเลยตลกอะ เขาเรียกพี่มดดำเหรอ โอ้ทำไมไม่เรียกอาเจกมดดำก็พ่อ กับแม่ สอนมาแล้วว่าให้เรียก พี่ อาเจกมดดำอาเจก มดดำ ไม่ได้ไม่ได้ไปดูคู่นี้นี่ออ ร่าจับนะคะ เออ
ดเรียบร้อยแล้วบอกว่าที่เจ้าสาวสวยมากวันวิวาสิบมิถุนายนข่าวพี่อยู่ไหน ว่าที่เจ้าสาวคนสวย อยู่ไหนวะ
เมย์เชิญเลยค่ะ น้องแพนเค้กเขมนิจนะคะ จะเข้าพิธีวิวาห์กับรองพุ่มกับหมีแล้วค่ะ แต่สาวแพนยังไม่วายทำงานเหมือนเดิมนะคนนี้ล่าสุดเจ้าตัวออกงานในชุดรา
พูที่ทอจากผ้าไทยค่ะ

มากสวยสง่าผ่องสุดๆเชื่อว่าวันที่ใส่ชุดเจ้าสาวเนี่ยต้องสวยงามมงลงอย่างแน่นอนสิบมิถุนายนนี้นะคะ อืม นะรอ คอยเหมือนกันอือหือ อื มสวยเราอยู่มา